ท่านผู้ชมครับมีลูกหนี้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
บอกว่าเธอกลัวเหลือเกินนะมีเจ้าหนี้ของเธอเนี่ย
จากการไปเล่นแชร์วงหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นหนี้เยอะไปหมดนะ
หลักล้านนะนะ พอไม่มีเงินใช้หนี้เขาส่งคลิปนี้มาให้ดู
เป็นคลิปการทวงหนี้ หวังจะข่มขู่นั่นแหละ ค่ะ

นี่เจ้าหนี้เขาส่งมาให้ลูกหนี้ดูนะ
บอกว่าเหมือนกับถ้าไม่จ่ายหนี้ก็จะโดนแบบนี้

ยังถามอีก พอใจหรือไม่หรือไม่พอใจอะไรยังไง
ฝั่งลูกหนี้ก็พอใจก็ได้ยอมให้จับมือ
แล้วก็นัดหมายกันไว้ว่าเดี๋ยววันไหนจะใช้เงินคืน

เพราะว่าทางฝั่งของลูกหนี้สาวที่ขอนแก่นเนี่ย
เธอบอกเจ้าหนี้เนี่ยส่งมาให้เธอดูนะ

ไม่รู้จัดฉากหรือสร้างคอนเทนต์หรือว่าเวลาไปทวงหนี้ไปทำแบบนี้จริงก็ไม่รู้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ หญิงสาวที่เป็นลูกหนี้เนี่ย
เธอบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นหนี้ของเธอ
เริ่มจากเล่นแชร์วงหนึ่งที่ขอนแก่นนะฮะ
โดยเห็นจากทางหน้าเฟซบุ๊กก็เล่นกับเขาไป

แล้วกลุ่มแชร์ที่เธอไปเล่นแชร์ด้วยเนี่ยสรุปยอดมาให้
เธอเป็นหนี้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาท

เธอบอก ความจริงเธอไม่เคยได้รับเงินจากวงแชร์เท่ากับยอดที่แจ้งมาเลยนะ
พอไม่มีเงินใช้เจ้าหนี้ก็บอกว่าเอาอย่างนี้
เดี๋ยวจ่ายเงินครบตามกำหนดเมื่อไหร่เนี่ยให้เวลาสามเดือนค่อยมาเอารถไป
นี่คันนี้นะฮะเธอบอกนี่คือรถของเธอนะครับ
วันที่เอารถไปวางจำนำเอาไว้ก่อนเนี่ย
เขาก็ยังให้ทำสัญญายืมเพชรยืมพลอยเพื่อใช้หนี้ด้วย
เอารถมาจอดค้ำประกันพร้อมโดนกระทืบ อืม ถูกต้อง นี่
ติดต่อมอบแหวนเพชรอะไรเนี่ยเธอบอกเธอมีหลักฐานการคุยทางไลน์หมด นะ
วิธีการต้องใช้หนี้แบบนั้นแบบนี้เอารถมาวางยังต้อง ทำสัญญายืมเพชรยืมพลอยอีก
เหมือนกับล็อกไว้ทุกทาง ว่าสุดท้ายยังไงเธอต้องจ่ายล้านแปด
ถามว่าเอาแล้วจ่ายยังไงระหว่างนี้พอเอารถมาวางทำสัญญายืมเพชรยืมพลอย
เจ้าหนี้บอกว่าให้เธอชำระเงินให้เนี่ยเป็นค่าใช้หนี้ วันละห้าพัน
ใครจะไปหาได้นะพี่อุ๋ยเอาจริงวันละห้าพันอะ ถูกต้องเธอบอกเธอจ่ายไม่ไหวฮะ
ได้เต็มที่ก็ สองร้อย บางวันได้มาเยอะหน่อยก็จ่ายหมื่นนึงเนี่ย ค่ะ
แล้วรถที่เอาไปไว้เนี่ยก็เป็นชื่อของพี่สาวด้วย ไปไปมามาเจ้าหนี้เนี่ยไม่พอใจนะครับ
ส่งคลิปที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้มาขู่ เหมือนกับจะส่งสัญญาณว่า
ถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยยังไม่ให้เนี่ยวันละห้าพันเนี่ยจะโดนอย่างนี้นะ
บอกว่าเขาอะมีเขาเป็นน้องของรองผู้การขอนแก่น

คือทำทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
แล้ว ส่วนใหญ่ผู้เสียหายอะค่ะจะเป็นผู้หญิง

จ้างคนที่เอ่อออกจากคุกอะมา

เหมือนกับคลิปที่เขาส่งมาขู่นะฮะ
นี่เธอบอกนี่คือลูกชายของเจ้าหนี้ของเธอนะ

เผื่อทางฝั่งเจ้าหนี้ของผู้หญิงคนนี้จะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ

ทางหญิงสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอจำเป็นต้องเล่นแชร์เพื่อหาเงิน
เพราะต้องการนำเงินมาปรับปรุงร้าน
ซึ่งขาดทุนในช่วงโควิด
แต่สุดท้ายไม่คิดว่าชีวิตจะต้องมาเจออย่างนี้
หลังจากเกิดเหตุหลังจากได้เห็นคลิปที่เจ้าหนี้ส่งมาข่มขู่

แต่เธออ้างว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่รับแจ้งความ
โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องของเธอกับทางเท้าแชร์
ตอนนี้ก็เลยต้องรอกระบวนการทางศาลเพียงอย่างเดียวนะ
แล้วก็อยากขอความเป็นธรรมกับทางฝั่งของเท้าแชร์
ถ้าต้องฟ้องร้องกันอะไรกันเธอบอกเธอไม่มีเงินจ่ายหรอก
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องเลยนะฟ้องร้องขึ้นศาลเลย
แล้วเธอจะได้เข้าสู่กระบวนการขอผ่อนจ่าย
ขอความเป็นธรรมในการผ่อนจ่ายเนี่ยฮะ
แล้วก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง
ผ่านทางเพจทนายอาสาให้คำปรึกษากฎหมายแพ่งและอาญาฟรี
ตอนนี้เธอกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าหลักฐานของการเป็นหนี้ของเธอเนี่ย

แล้วการเล่นแชร์ตรงนั้นยอดแชร์มันตรงกับยอดที่เธอบอกว่าต้องเป็นหนี้แล้วต้องใช้เขาหรือเปล่า
ถูกต้องตามกฎหมายไหม นะคะ ใช่